ที่ต้องบอกว่าน่าเศร้าสลดมาก

สามีใช้มีดแทงภรรยาจนเสียชีวิต
แต่สามีเนี่ยอายุเจ็ดสิบห้าภรรยาอายุเจ็ดสิบ
สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยเพราะสามีเนี่ยหึงหวง
หาว่าภรรยาจะไปมีผู้ชายคนอื่น
นี่ลูกชายของผู้ตายเขาขอชี้แจงผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่ลงพื้นที่ไปนะฮะ

แต่ไปดูภาพหน้าบ้านหลังนี้ก่อน
ตอนที่เกิดเหตุนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ

จะได้ ช่วยมาได้มันจะแจ้งรู้ไง เฮ้ยขอโทษอาจารย์ เฮ้ยไม่ใช่ลูกนะ

เอามาเอามา ขอโทษลงมา.

นี่ฮะ เพื่อนบ้านต้องมาช่วยกันห้ามนะครับ

ลูกสาวของผู้ชายเสื้อฟ้านะฮะ
ที่เป็นคนก่อเหตุแทงภรรยาภรรยานอนนะฮะ
ล้มฟุบไปที่ข้างรั้วหน้าบ้านแล้ว ค่ะ
เสียชีวิตนะครับถูกแทงไปหลายแผลนะครับ
คือมีบางช่วงที่ลูกสาวไปห้ามเนี่ย ผู้ชายเสื้อฟ้าคนนี้
คือยังเงื้อมีดมาเหมือนจะแทงลูกสาวด้วย ค่ะ

เขามีมีดนะฮะ กว่าจะคุมตัวกันได้นะครับทุกผู้ชมครับ โอ้โห ผู้ชายเสื้อฟ้าคนนี้นะครับ นายอินจันนี่อายุเจ็ดสิบห้าปีนะครับ
ใช้มีดแทงภรรยาที่อายุเจ็ดสิบปี จนเสียชีวิต อยู่ที่รั้วถนนหน้าบ้าน
หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมครับเพื่อนบ้านนะครับ
ก็แจ้งไปยังตำรวจนะ แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยกัน
มาช่วยภรรยาของ นายอินจันเนี่ยนะครับที่ถูกแทงไปพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิต
แต่ช่วยไม่ทันจริงนะครับเสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าบาดแผลเนี่ยท่านผู้ชมครับที่ถูกแทงเข้าไปนะครับ เนี่ยช่วงที่พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตกันนะฮะ
แต่ว่าโดนแทงไปหลายแห่งเหลือเกินนะครับ คือที่ถูกแทงเนี่ยเข้าทั้งหน้าอกนะฮะ ค่ะ
เข้าที่ท้องด้วยนะฮะที่ท้องนี่สี่แผลนะครับ
นางปินคำนะครับ มีที่แขนซ้ายอีกหนึ่งแผล สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
บ้านหลังเกิดเหตุอยู่ที่บ้านหนองด่านตะบนรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ
นางปีนคำอายุเจ็ดสิบปี ถูกสามีคือนายอินจันทร์อายุเจ็ดสิบห้าปี
ใช้มีดปลายแหลมที่ยาวกว่าหนึ่งฟุต แทงจนเสียชีวิต
นายอินจันเนี่ย ถูกตำรวจควบคุมตัวได้ที่หน้าบ้านเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับ
เขาก็สารภาพบอกกับตำรวจว่าผมนี่แหละแทงเมียผมเอง
บอกว่าทำไปเพราะความหึงหวงแล้วก็ถูกเมียไล่ออกจากบ้าน
ก็เลยบันดาลโทษะโอ้โหท่านผู้ชมฮะ
เหตุผลที่ว่าบันดาลโทษะจะถูกไล่ออกจากบ้าน
จะอะไรยังไงก็แล้วแต่มันก็มาทำร้ายกันแบบนี้ไม่ได้
มาอ้างเรื่องความหึงหวงเพราะว่าภรรยาไปมีผู้ชายคนอื่นเนี่ย
ลูกหลานบอกขอชี้แจงผ่านไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์หน่อย
ค่ะ ไม่จริงไม่ใช่เลย พ่อเนี่ยคิดไปเองทุกอย่าง
เจ็ดสิบแล้วแม่จะไปมีผู้ชายที่ไหน เดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะถูกควบคุมตัวดำเนินคดีแล้วนะครับเจ็ดสิบห้าแล้วนะฮะ
อายุเจ็ดสิบห้าแล้วค่ะวันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับบ้านหลังนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ตามในคลิปเลยฮะถนนหน้าบ้านริมรั้วหน้าบ้านเนี่ยฮะ
ที่มีต้นไม้ใบย่ามีผักอะไรเต็มไปหมดเนี่ยนะครับ
ที่นางปีนคำเขาถูกสามีแทงเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ
ตรงจุดนี้แหละฮะยังมีคราบเลือดติดอยู่เล็กน้อยนะครับ
ได้คุยกับลูกสาวของผู้ตายและผู้ที่ก่อเหตุ
ก็คือผู้หญิงเสื้อดำที่อยู่ในคลิปตรงนี้นะครับ
เธอก็พยายามห้ามพ่อนะฮะเธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
แม่เนี่ยมาเก็บผักข้างบ้านก็คือตรงนี้แหละที่เกิดเหตุเนี่ย
เพื่อจะเอาไปทำอาหาร ทีนี้พอกลับเข้ามาในบ้านเนี่ย
พ่อก็เดินมาหาเรื่องแม่ หาว่าแม่เนี่ย ออกไปนอกบ้านเนี่ย
คือไปหาชู้มาใช่ไหม นะแล้วก็มีปากเสียงกัน
ก่อนที่พ่อจะคว้ามีดก็คือมีดที่แม่ เอาไปไปตัดผักไป
ไปหาผักที่หน้าบ้านพยายามจะแทงใส่แม่
คว้ามีดจากแม่มาแล้วก็มีการแย่งมีดกันเกิดขึ้น
ก่อนที่พ่อจะคว้ามีดได้แล้วแทงใส่หน้าอกแม่หนึ่ง
แม่ก็วิ่งหนีพ่อไปที่หน้าบ้านแล้วก็ไปล้มอยู่ที่ถนนคอนกรีตหน้าบ้าน
ส่วนพ่อเนี่ยตามมานะครับแล้วก็มาแทงซ้ำแม่
ลูกสาวเห็นก็รีบเข้าไปห้ามนะครับ ก็หลายช่วงหลายตอนตรงนี้แหละฮะ
อย่างที่เห็นนะครับเธอบอกว่าพ่อเนี่ยก็เงื้อมีดมา
จะแทงเธอด้วยซ้ำเพื่อนบ้านก็พยายามเข้ามาช่วย
พ่อก็จะทำร้ายเพื่อนบ้านอีก จนกระทั่งเขาแจ้งตำรวจกันแล้วตำรวจก็มา
พอตำรวจมาเนี่ยตำรวจถามใครแทงเขา
พ่อก็บอกตำรวจบอกว่าผมนี่แหละเป็นคนแทง
ตำรวจก็จับพ่อใส่กุญแจมือแล้วก็คุมตัวไปโรงพัก
โอ้โห ลูกสาวบอกนะครับบอกว่าสิ่งที่พ่อทำเนี่ยนะฮะ
มันก็เริ่มมาจากจุดที่พ่อเนี่ย ชอบหาเรื่องแม่ นะฮะ
แม่ก็เลยไม่นอนห้องเดียวกับพ่อแล้วแม่เนี่ย มานอนกับลูกสาว
เพราะกลัวว่าจะถูกพ่อทำร้ายเนื่องจากทะเลาะกันบ่อยมาก
แม่ก็เลยย้ายมานอนกับลูกสาวที่ห้อง ทีนี้พอเห็นว่าไปตามเมียให้กลับมานอนด้วยกันที่ห้อง
เมียไม่มาเนี่ย ก็เลยโมโหบันดาลโทษะนะ
ไปทำร้ายแม่แทงแม่จนเสียชีวิต
พ่อคิดไปเองคุณพ่อหวาดระแวงไปทั่วคุณแม่เขาโกรธคุณที่คุณพ่อด่าเอาด่าเอาคุณแม่ไม่ทำอาหารให้กินแล้วคุณพ่อก็เลยคิดว่าคุณแม่มีชู้แต่แม่กลัวเขาจะทำร้ายเอาแม่ก็เลยมานอนกับ พี่ ตัวพี่ยืนยันเลยนะว่าคุณแม่ไม่ได้เป็น
ไม่มีค่ะชาวบ้านยืนยันได้เลยค่ะ

แม่ คือมันแม่ใช่ไหมลูกสาวบอกมันจะเป็นไปได้ยังไงแม่อายุ

นะฮะมีเพื่อนบ้านที่เราได้คุยด้วยนะครับเพื่อนบ้านชื่อนายนารินนะครับ
บอกว่าครอบครัวนี้เนี่ยเขาอยู่กันสี่คนนะฮะก็มีพ่อกับแม่พ่อที่ไปแทงเขาแล้วก็แม่ที่เสียชีวิตกับลูกสองคนลูกชายลูกสาวนะครับค่ะ
ตัวของผู้ตายฝ่ายภรรยาเนี่ยเขามีอาชีพปลูกผักสวนครัวขายรายได้ก็วันหนึ่งหกสิบเจ็ดสิบบาทเนี่ยฮะ
เพื่อนบ้านเขาพาเรามาดูตรงจุดนี้เขาก็ปลูกผักสวนครัวไว้ทำกินด้วยไปขายด้วย
ตัวฝ่ายของนายอินจันทร์ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ยไม่ได้ทำงานนะแต่ก็ชอบหาเรื่องทะเลาะกับภรรยา
พักหลังนี่หนักหน่อยหวาดระแวงว่าภรรยาเนี่ยจะไปมีคนอื่นเนี่ยวันนี้ก็เอาทูบมาปักกันนะฮะ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณอะไรตรงนี้นะครับ

นายนารินเพื่อนบ้านบอกกับเรานะครับ
บอกว่าได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเหมือนกันนั่นแหละ
แต่ก็ไม่คิดว่าจะรุนแรงถึงขั้นแบบไล่แทงกันจนตาย
เพราะที่โรงเรียนที่อยู่ข้างบ้านเขามีงานกีฬาสีด้วย
พอรู้ข่าวนี้เสียใจมากนะครับเพราะว่าผู้ตายเขาเป็นคนดีนะฮะ
แถมยังเลี้ยงดูคุณนารินที่คุยกับเราเนี่ยมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก
เขานับถือเป็นแม่นมกันเลยล่ะนะครับ
คือตอนที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ตายก็พยายามวิ่งออกมาจากบ้าน
คาดว่าจะวิ่งมาบ้านของตัวคุณนารินด้วยซ้ำเพื่อมาขอความช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายก็ไม่ถึงนะฮะล้มฟุบตรงนี้ก่อน
เป็นเรื่องธรรมดาเพราะทะเลาะเห็นทะเลาะกันทุกวันเลย ไม่นึกว่าจะมาทำแบบนี้ ได้ยินเสียงทะเลาะกันเนี่ย ในบ้านเนี่ย ครับ อืม แล้วก็แกฝ่ายผู้หญิงวิ่งออกมาข้างนอก น่ะโดนแทงตรงนั้นก่อนนะตรงที่เก้าอี้แดงนะ มีกองเลือดตรงนั้นแล้วก็วิ่งมาโดนตรงนี้อีกที พึ่งมา
มีครอบครัวนะครับมีญาติญาติมีชาวบ้านมาช่วยกัน

ลูกชายเนี่ยบอกกับเรานะครับบอกว่าปกติพ่อกับแม่เขาก็อยู่กันด้วยดีนะ
ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะอะไรกันแต่ว่าเมื่อปีก่อนเนี่ย
พ่อประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม ตอนที่ล้มเนี่ยศีรษะฟาดกับพื้นด้วย
คือรักษาจนหายแล้วกลับมาเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม
ลักษณะพ่อเปลี่ยนไปก็คือชวนแม่แบบทะเลาะกับแม่เป็นประจำทะเลาะทุกวัน
เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอาการพ่อหนักขึ้นนะครับ
คือพ่อชอบหาเรื่องแม่แล้วชอบหาว่าแม่เนี่ยไปมีชู้มีผู้ชายคนอื่น
ทะเลาะกันทุกวันนะครับแต่ก็ไม่เคยถึงขั้นทำร้ายกันนะ
เพราะว่าพอทะเลาะกันแล้วเริ่มหนักข้อขึ้นเนี่ยลูกหลานที่อยู่ที่บ้านก็ช่วยกันห้ามแล้ว
แต่เมื่อวานนี้เนี่ยลูกชายออกไปทำงานนอกบ้านไปทำงานข้างนอก
เหลือแต่พี่สาวก็คือลูกสาวซึ่งเขาก็ไม่ทันเห็น มาเห็นอีกทีก็คือพ่อแทงแม่ไปแล้ว
ซึ่งลูกชาย ขอชี้แจงผ่านเราหน่อยนะครับผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่ไปคุยด้วยเนี่ย
ยืนยันว่า แม่ไม่เคยมีใครอื่นไม่มีคนอื่นไม่เป็นความจริงนะครับที่ว่าพ่อจะหึงแม่
เพราะว่าแม่มีผู้ชายคนอื่นแล้วมาแทงเลยเนี่ย มันเป็นเพราะอาการของพ่อ
แล้วพ่อก็คิดไปเองว่าแม่มีชู้นะครับซึ่งความจริงแล้วแม่เนี่ยไม่ได้มีอะไรเลย
แล้วกลางแล้วกลางคืนแกก็บ่น บ่นเอาจนผมเอาจนใครๆก็นอนไม่หลับเลย แม่ก็นอนไม่หลับ แม่ก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเครียดไปวันๆ แกหลอกแกหลอนว่าแก ว่าว่า ว่าแม่มีชู้สติแกหลุดไปเลย คือเขาสองคนทะเลาะกันบ่อยไหมพี่ ก็บ่อยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นทะเลาะเรื่องอะไรกัน ที่พ่อชอบคิดไปเองนะ เรื่องเนี้ยครับ ครับครับครับ
แต่แต่ผมพูดจริงๆเรื่องนี้ก็ไม่เป็นความจริง คือแม่ก็ไม่ได้มี ครับ ไม่มี
เพราะว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง แต่คุณพ่อคือเขาคิดไปเองครับผม
วันนี้เป็นคืนสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกนะครับท่านผู้ชมครับ
ทางครอบครัวก็จะชาปนกิจศพนางปินคำวันอาทิตย์สี่เมษายนนี้นะฮะ
ส่วนทางคดีเนี่ยทางผู้กำกับการสภ.เมืองเชียงรายพันตำรวจเอกโสพลม่วงเฟื่องบอกกับเรานะครับ
บอกว่าผู้ต้องหาก็สารภาพนะฮะว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุโอ้โหอายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะ
ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับเดี๋ยวจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลเชียงรายวันพรุ่งนี้นะฮะ ค่ะ